ถือไม้ แล้วไปเจอกับพนักงานร้านสะดวกซื้อฟาดหัวจนหัวเขาปูดเออ เอ้า
ทีนี้ถามว่าทำครั้งแรกหรือเปล่าเปล่าค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยถือกันไกลไปแล้วก็แบบจะไปก่อเหตุเห็นไหม โอ้ปูดจริง
จะบอกว่าเป็นลูกมะนาวก็ไม่ใช่มันใหญ่กว่านั้นอีกเออนี่นี่คือพนักงานร้านสะดวกซื้อนะคะ
ภาพเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูนะอันนี้คือคนเจ็บแล้ว
ส่วนคนทำนี่ค่ะนี่โดนมัดอยู่น่ะ เอ้า
ชาวบ้านจับมัดมือมัดเท้านี่แล้วก็มาผูกกันแบบนี้เนี่ยนะคะ
สาวสองคนนี้อายุประมาณสักสามสิบได้อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อที่ซอยแปด
อำเภอนิคมพัฒนาของระยองค่ะ คือก่อนจะสงบอยู่แบบนี้น่ะ
เขาก็มีอาการโวยวายขัดขืนนะ อันนี้คงจะหมดฤทธิ์หมดแรงแล้วนี่
เอาน้ำไปจะให้ดื่มด้วย หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็คุมตัวเธอนะอืม
ส่งโรงพยาบาลนิคมพัฒนา ขอดูภาพปูดปูดหัวปูดของพนักงานร้านสะดวกซื้อ
คุณน้ำค้างเมื่อกี้อีกหน่อยหนึ่งค่ะนี่แหละค่ะคือคนที่โดนทำร้าย
เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเธอทำงานอยู่นะขายของอยู่ในร้าน
แต่สาวสองคนนี้ถือเป็นท่อนไม้เข้ามา
เธอไม่ได้ทันระวังตัวฟาดนี่แล้วดูท่อนไม้สิโอ้โห
ฟาดเข้าที่หน้าผากค่ะ เพราะดีขนาดไหนที่หัวไม่แตก
เออดูสิดูสินี่ตอนโดนใหม่คุณผู้ชม
แล้วคือพอเมื่อกี้เอามือปิดอยู่ไงเอาน้ำแข็งประคบอยู่ไง
นี่พอเอาออกมานี่โอ้โห เท่ากำปั้นคุณผู้ชมที่มันปูดมาแบบนี้
สุดท้ายลูกค้าที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อก็ช่วยจับตัวสาวสองจับตัวได้ทัน
หลังจากนั้นก็กลัวไงกลัวว่าจะอารวาสอีกเอาเชือกมา
อะไรมีเชือกในร้านเชือกอะไรมีก็เอามามัดเนี่ยข้อเท้า
ข้อมือแล้วก็มาผูกติดกันแบบนี้ชาวบ้านแถวนั้นน่ะบอกว่า
เฮ้ยสาวสองคนนี้เป็นผู้ป่วยจิต ก่อนหน้าก็เคยไง อืม
ถือกันไกลอะจะมาแทงแล้วรอบนึงแต่ไอ้รอบนั้นน่ะ
หลบทันก็เลยรอดมาได้คนในพื้นที่ตอนนี้เขากลัวไปหมดแล้วค่ะ
บางวันนะถือมีดมาเดินวนไปเวียนมาโอ้โห
กันไกลก็เคยถือครับล่าสุดก็ไม้ใช่ไหมเออ
มีดก็ก็กลัวเหมือนกัน ทีนี้ทำยังไงดี
เจ้าหน้าที่เขาเคยพาไปรักษาแล้วนะคะแต่มันอีหลอปเดิมเลยคุณผู้ชม
เวลามีคนแจ้งเจ้าหน้าที่จับตัวไปพาไปรักษาเป็นไงอา
ออกมาคลั่งเหมือนเดิม ใช่แป๊บเดียวก็ออกมาค่ะอาการแบบนี้อีก
รอบนี้ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าจับไปเลยได้ไหม
เอาไปนานได้ไหมมันเป็นอันตรายกับสังคมแล้วแบบนี้
ตำรวจเลยบอกว่าเดี๋ยวต้องติดต่อหาญาติก่อน
ประสานแล้วสาเหตุของเธอที่เป็นแบบนี้ค่ะน่าจะมาจากการขาดยา
แล้วก็รวมถึงอาการป่วยจิตของเธอกำเริบแล้วถ้าเกิดว่าญาติดูแลแบบนี้
จริงต้องดูแลใกล้ชิดนะเพราะว่าคนที่ป่วยจิตเวทแบบนี้ค่ะ
การทานยาต่อเนื่องเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเกิดว่าอยู่ดี ครับ
ไปหาหมอมาแล้วให้ผู้ป่วยจิตจัดการในการทานยาเอง
บางทีมันไม่ได้ มีข่าวไงก็ให้จัดการเองใช่ไหมหมอให้มาเท่าไหร่กินหมดเลย เออไม่ได้ต้องช่วยกันดู ใช่ไง กินรวดเดียวอย่างนี้